คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้ค่ะก็เป็นผลพวงต่อเนื่องจากการที่มีประชาชนจัดกิจกรรมกันนะคะแล้วก็รวมตัวกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองที่อำเภอบางกล่ำอะค่ะแล้วก็มีการขึ้นป้ายแล้วก็มีการขึ้นเป็นภาพของธงชาติ มีการตั้งข้อสังเกตภาพนี้ค่ะ คือแถบสีก็คือแถบสีเหมือนกับแถบสีของธงไตรครับ อืมรงค์ธงชาติไทย แต่สลับกันธงชาติไทยตรงกลางต้องเป็นสีน้ำเงิน แต่ที่ขึ้นป้ายเนี่ยค่ะตรงกลางเป็นสีแดง มีคนตั้งอ่า เออ เออ มันสลับ
สังเกตว่าเอ๊ะนี่คือธงชาติของคอสตาริกา ไม่ใช่ของประเทศไทย เป็นความผิดพลาดหรือเป็นความตั้งใจที่มีนัยยะทางการเมืองหรือเปล่า คือเป็นภาพที่ข้าราชการและประชาชนในอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาเขารวมตัวกันใส่เสื้อสีเหลืองร่วมกิจกรรมปกป้องสถาบันนะคะที่หน้าที่ว่าการอำเภอบาเออครับ ครับ งกล่ำเมื่อ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมาแล้วเนี่ยค่ะ สีธงชาติอย่างที่เห็นนะคะ คนก็ไปแชร์กันในโลก ครับ

ทางการเมืองมากที่สุดของโลกประเทศหนึ่ง เหมือน กับว่าเอ๊ะถ้าตั้งใจคือความหมายแบบนี้หรือไม่ อืมคือถ้าออกมาในแนวอย่างนี้เนี่ยน่าจะเป็นลักษณะสนับสนุน อีกอย่างแต่ว่าทำไมถึงมาเอาธงชาติคอสตาริกาอะไรอย่างเงี้ยมันดูย้อนแย้งหรือ เปล่าอะไรอย่างเงี้ย ครับประชาธิปไตย ประมาณอย่างเงี้ย ค่ะ คือก็เลยไม่รู้ ว่าเป็นความตั้งใจหรือเป็นความผิดพลาดเราก็
ตรวจสอบ ให้นะคะแต่ มาดูเรื่องของธงชาติกันก่อนนะคะอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าสีเหมือนกันเพียงแต่ว่า วางสีสลับกันนี่นะคะ ธงชาติสาธารณรัฐคอสตาริกาสามสีเหมือนเราคือสีแดงของเขาหมายถึงเลือดเนื้อจิตวิญญาณสีขาวหมายถึงความสงบสุขสีน้ำเงินหมายถึงท้องฟ้าและโอกาส เออ ครับครับ
นี่นะคะของคอสตาริกาเป็นแบบนี้ ครับ ธงก็เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้างสามส่วนยาวห้าส่วน ก็แบ่งเป็นแถบอย่างที่เห็นนะคะ
ธงนี้เป็นธงของพลเรือนถ้าเป็นธงสำหรับราชการจะมีตราแผ่นดินวงรีรูปไข่สีขาวอยู่ในแถบสีแดงในธงชาติแบบนี้นะคะเขาจะมีธงพลเรือนกับธงแบบราชการจะแตกต่างกันนะคะ
ส่วนทรงชาติไทยหรือทรงไตรงก็เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า๓สีคือสีหนักเหมือนกันสีแดงสีขาวสีน้ำเงินแต่ว่าแถบตรงกลางของเราเป็นสีน้ำเงินนะคะแถบตรงกลางของคอสเตอริกาเขาเป็นสีแดงนี่นะคะความหมายทั้ง๓สีของเราก็คือสีแดงคือชาติสีขาวหมายถึงศาสนาสีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริ
สุรัตน์ลายจันทร์นะคะในอำเภอปฏิเสธที่จะให้รายละเอียดบอกแค่ว่าชี้แจงเรื่องนี้กับทางจังหวัดเรียบร้อยแล้วคือตามรายงานบอกว่าจริงๆแล้วเป็นเรื่องของความผิดพลาดค่ะคุณผู้ชมเป็นความผิดพลาดของร้านไวนิลที่ออกแบบธงชาติโดยใช้สีผิดโดยไม่ได้ตั้งใจ เพราะเป็นงานเร่งด่วน อ่า ไม่ได้มีเบื้องหน้าเบื้องหลังจงใจ แสดงออก
ลักษณ์ทางการเมืองใดๆทั้งสิ้น ไม่มีความแอบแฝงเป็นความพลาดจริงๆเขายอมรับว่าเป็นความผิดพลาดอันนี้รายงานระบุมาแบบนี้นะ ส่วนผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมนี้ทุกคนก็ยืนยันว่าไปด้วยใจ ส่วนป้ายไวนิลเนี่ยไม่มีใครสังเกตเลย ไม่มีใครสังเกตว่าผิดมารู้ทีหลังตอนเขาแชร์กันในโหรือว่าจะแอบแฝงอะไรไม่ใช่ ครับอืม ครับ อืมลกโซเชียลแล้วเป็นประเด็นขึ้นมาเท่านั้นแหละ แต่คนในพื้นที่เขาบอกว่าไม่อยากให้เอาผิดกันนะไม่อยากให้ไปเอาผิดกับคนทำไวนิลด้วยซ้ำเพราะเชื่อว่าไม่ได้มีใครมีเจตนา
มีบางคนนะที่ผมสอบถามมาบางคนเขาคิดคิดก็คิดว่าเป็นโบ แล้วก็มีป้ายชาวอำเภอบางกล่ำแต่ในส่วนตัวยายยายคิดว่าเกิดจากความผิดพลาดหรือว่าแค่ประดับ ความผิดพลาดนะครับ คือในส่วนของชาวอำเภอบางกล่ำที่มารวม ตัว คความผิดพลาดแน่นอน ใช่ ของป้าในป้า ป้าโกรธคนคนที่ทำนะ คนที่ทำ แล้วก็อยู่ยังไงก็ไม่รู้ธงชาติเป็นยังไง รับ อ่า
โกรธคนนั้นอะ คือในส่วนรวมของชาวอำเภอบางกล่ำก็คือเจตนาดี ครับ ดีดีค่ะ เพราะต่างคนมาไม่ไม่ได้ถูกบังคับ ไม่ได้ถูกอะไร ตั้งใจมาก็ตั้งนั้น ค่ะ ครับ ตั้งใจมาครับ
คือทุกคนเสียใจและขอโทษในความผิดพลาด
ทั้งที่ความจริงทุกคนคืออยากจะออกมาปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ไม่ได้มีนัยยะแอบแฝงอะไรเลยเป็นความพลาดจริง